ในวิกฤตทุกวิกฤตคนไทยไม่เคยทิ้งกัน
เหตุการณ์น่ารักนี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลเขมราชครับ
มีผู้ป่วยคนหนึ่งเธอก็ป่วยเป็นโควิดสิบเก้า
แล้วก็มีคุณยายท่านหนึ่งท่านก็ป่วยเป็นโควิดสิบเก้า
แน่นอนครับโรคนี้จะไม่มีใครคอยมาปฏิบัติพัดวี
เพราะว่าเขาไม่ให้เข้าเดี๋ยวคนอื่นติดเชื้อไปด้วย
ก็จะมีพยาบาลที่ทำหน้าที่อยู่แต่ก็มีจำนวนจำกัดใช่ไหมครับ
ผู้หญิงคนนี้นะไปดูแลยายคนนี้นะ
เหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่ของเธอเลยทำอะไรบ้างลองไปดูฮะ อย่าเพิ่งท้อ นะ อย่าเพิ่งท้อ แค่เธอเดินต่อ ต้องไป
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ ถ้าเข้าไปดูเต็มๆบางคนเขาบอกว่าน้ำตาท่านอาจจะซึมออกมาได้
คลิปนี้เนี่ยเจ้าของคลิปนะครับถ่ายไว้ขณะที่เข้าไปดูแลคุณยายท่านหนึ่งครับ
ไปช่วยเช็ดตัวให้คุณยายที่ท่านนอนสมอยู่บนเตียงคนไข้
จากข้อมูลในคลิปเนี่ยคือคุณยายท่านนี้นะครับติดโควิด สิบเก้า
แล้วก็นอนรักษาตัวอยู่ห้องข้างเธอเองก็ติดโควิดสิบเก้าอยู่ที่โรงพยาบาลนี้เหมือนกัน
เห็นคุณยายอยู่คนเดียวคืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
คือเขาไม่ได้ว่าลูกหลานไม่ดูแลนะแต่อย่างที่นำเรียนไปตอนต้นเขาไม่ให้มานะครับ
ถ้าไม่ติดไม่ต้องมาเลยโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ
ผู้หญิงคนนี้เข้าไปช่วยวัดไข้ไปดูระดับความดันไปดูอัตราการเต้นของหัวใจ
ป้นยาไปเช็ดตัวทำแทบทุกอย่างนะครับ
แล้วก็รายงานอาการของคุณยายให้พยาบาลได้ทราบนะครับ
คือพยาบาลเนี่ยจะเข้ามาดูตามเวลานะครับ
โอ้น้ำใจทั้งงามยิ่งนักนะฮะคือไม่ได้เป็นอะไรกันหรอก
แต่อาสาทำหน้าที่แทนลูกแทนหลานซึ่งมาเยี่ยมไม่ได้มาดูแลคุณยายไม่ได้
เนี่ยฮะ โอ้โหผมว่าถ้าไม่เบลอภาพ เขานอกจากจะจิตใจดีแล้วหน้าตาดีด้วย นะฮะ ใช่
นี่แหละฮะนอกจากจะช่วยดูแลแทนญาติแล้วยังส่งกำลังใจให้กันและกันนะครับ
โดยบอกให้คุณยายสู้สู้นะคุณยายลูกคุณยายรออยู่
หลายคนเห็นคลิปแล้วนะครับขอบใจแทนลูกแทนหลาน

แล้วก็ส่งกำลังใจไปให้ทั้งคู่หายป่วยเร็ว
ล่าสุดนะครับเธออัปเดต
ข้อมูลบอกว่าตอนนี้คุณยายย้ายไปอยู่ที่โรงพยาบาลอื่นแล้วนะครับ
ก็ยังไงขอให้ทั้งคู่หายเร็วและเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ ครับ